ไปดูตำรวจบุกจับไปทลายบ่อนการพนันไฮโล
เขาลักลอบเล่นที่กระท่อมใกล้ทุ่งนาในอำเภอบรบือ

พนันที่เวลาเขาวิ่งหนีเขาตกใจไง
ทำทุกวิถีทางแหละมีวิธีการซ่อนตัวพรางตัว
อยากให้คุณผู้ชมดูว่าเขาวิ่งหนีกันยังไง
เตลิดเปิดเปิงแค่ไหนและไปซ่อนตัวด้วยวิธีไหนบ้างค่ะ ทำไมทำไมทำไม อ้าว ยายเขาไปหยัง ซ่อมรถบ่ เปลี่ยนยางบ่
โอ้โหวิ่งหนีลงกลางทุ่งนาไปไหน
ไม่ได้แล้วก็มุดที่ใต้ท้องรถนี่แหละ
มาทันทีนะคะตำรวจถามว่าเขาไปยังนั่นแม่

ม้วนไปม้วนมา ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะตัวเองก็ไม่ได้ลงไปซ่อมรถนะคะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ เขินนะ
ษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามและฝ่ายปกครองอำเภอบรบือ

ไปบุกเข้าล้อมจับนักพนันที่เขาเล่นไฮโลกันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายอยู่ที่กระท่อมริมทุ่งนาบ้านอุดมศิลป์
ตำบลโนนแดงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ

พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งไปคนละทิศคนละทางค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ลงไปที่กลางทุ่งนา

มีบางคนวิ่งเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้รถกระบะ
อย่างภาพที่เห็นที่เราให้คุณผู้ชมดูไป
แต่รอดสายตาของเจ้าหน้าที่ไหม
ไม่นะคะทั้งหมดนี้ถูกจับกลุ่มยี่สิบสามคน
ของกลางเป็นอุปกรณ์การเล่นพนันไฮโล
และเงินสดอีกประมาณแปดสิบบาท

พอหลงทางก็เลยเห็นคนมันเยอะดี
ก็เลยมาดูซิว่าเขาทำอะไร

ก็เลยหลงทาง กลายมาทำบาปแทนมาทำบาป
มาทำบาปก่อน เอาล่ะฟังเสียงหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจถามนักพนัน
สิบนาที ไปวัดอันนั้นหมูได้ค่ะมาน่ะไปเมืองสร้างวัดอีหยังหมูเลย วัดทางอัน ลงมาปีนะ ขี่รถหยังมา ขี่รถเปียบอยู่ทางพูนหมอหมอพูนหลงป่ามา ทางวัดอีหยังหมู หลงป่ามาดิ ไม่ได้อย่างมาทางนี้ ตำรวจ
ม้านหมายถึงอะไรคะ
อะไรคะแปลว่าได้เงินบ้างไหมโชคดีบ้างไหม

นักพนันบอกเอ้ามันจะไปได้ได้ยังไงล่ะ
เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาเขาจะแวะไปวัด

นั่นสิดอกม้งดอกไม้ไปไหนทูบเทียนตำรวจก็ไม่ได้เจอนะคะ
สรุปแล้วก็เจอแต่อุปกรณ์การเล่นพนัน
เอาล่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เป็นปฏิบัติการของฝ่ายปกครองจังหวัด

ริมทุ่งนาอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
เขาก็เลยรายงานไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัด
เอาล่ะหลังจากนั้นก็มีการซักซ้อมแผน
มีการวางแผนเข้าปิดล้อมจับกลุ่มในที่สุด
แล้วก็นำมาสู่ภาพที่คุณผู้ชมเมื่อได้เห็นเมื่อสักครู่
ก็มีการประสานขอกำลังจากฝ่ายปกครองจังหวัดอำเภอบรบือ
บุกเข้าจับกลุ่มเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
และหลังจากที่มีการได้ตัวและรวบรวม
แล้วก็พานี่แหละค่ะขึ้นรถกระบะไปเลยนะคะ

ของกลางก็มีนอกจากที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การเล่นพนันไฮโล
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาด้วยนะคะ
พนักงานสอบสวนก็นำตัวไปสอบปากคำ
ตอนนี้ให้ประกันตัวไปนะคะก็คนละห้าพันบาทค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้สรุปสำนวนคดีส่งฟ้องศาลต่อไปค่ะ